กันหน่อยนะครับมีหลาย ๆ จังหวะที่ไทยเรานั้นได้น่าที่จะได้ประตูโดยเฉพาะจังหวะนี้นาทีที่ ห้าสิบเก้า นะครับไทยต่อบอล
มรุกตอบโต้ซาอุดิอาระเบียบ้าง ซึ่งต่อบอลกันมากกว่า สิบ ครั้งจนบอลไปถึงธีรศิลป์นะครับก่อนที่จะส่งต่อให้กับทางด้านธีรทรนะครับที่เติมขึ้นมาทางฝั่งซ้ายแล้ว
บันเจิงเปิดขึ้นมาจังหวะนี้ครับแม่นๆเลยครับให้กับทางด้านธีรศิลป์โฉบเข้ามาโหม่งแบบพอดิบพอดีแต่น่าเสียดายนะครับบอลไปตรงตัว ผู้รักษาประตูของซาอุดิอาระเบีย
ส่วนอีกจังหวะหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยในช่วงท้ายเกม
นะครับไทยเรานั้นโดนนำแล้วครับแล้วก็จังหวะนี้ต้องบุกเต็มที่
ที่ล้ำหน้าไปไลแมนนั้นเห็นจังหวะนี้ครับแล้วก็ให้เป็นลูกล้ำหน้า
ในช่วงท้ายเกมก็ได้ลุ้นกันแบบสนุกแล้วก็น่าจะได้หนึ่งคะแนนที่ล้ำค่า
กลับมาสู่ประเทศไทยนะครับ
อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องพูดถึงนะครับ
คนนี้เลยครับน่าเห็นใจสุดก็คือสหรัฐอยู่เย็นนะครับ
ที่ถูกใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงในช่วง
หลังจากจบเกมกรณีที่ไปขอคำชี้แจงจากผู้ตัดสิน
จังหวะที่ตัวเองนั้นไปทำฟาวจนเสียจุดโทษ
และนำมาซึ่งการเสียน้ำตาของเขาครับ
โดยในโลกโซเชียลนะครับก็ออกมาเป็นห่วงความรู้สึก
แล้วก็ให้กำลังใจสหรัฐกันอย่างมากมายเลยทีเดียว
พร้อมกับติดแฮชแท็กสหรัฐนะครับเพื่อให้นักเตะจากทีมเมืองทองยูไนเต็ดนั้น
ลืมความเสียใจตรงจุดนี้และกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งในเกม
ส่วนทางด้านอีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงนะครับก็คือผู้ตัดสินชาวจีนฟู่หมิงครับ
ตัวเขาเองเนี่ยเคยมีประวัติตัดสินแบบหน้ากังขามาแล้วนะครับในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี
เกมนั้นไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วย
ซึ่งเป็นจังหวะที่ทางด้านคิมมูกอนนะครับใช้มือแต่งบอลก่อนที่จะเข้าไปยิงประตูชัยในนาทีสุดท้ายให้กับเกาหลีใต้ชนะไทยไป สองต่อหนึ่ง
ฟูหมิงนั้นยืนอยู่ตรงตำแหน่งที่เห็นพอดีนะครับแต่กลับนิ่งเฉย
ส่วนทางด้านแฟนบอลไทยในโลกโซเชียลนะครับ
ไม่มีอยู่เฉยอยู่แล้วครับต่างแสดงความไม่พอใจผู้หมิง
ซึ่งอย่างเช่นในเพจไทยแลนด์สู้ครับ
ที่ชี้ขาดผลการแข่งขันได้และตัดต่อในรูปแบบต่าง
พร้อมทั้งกระตุ้นให้คนไทยครับ
เข้าไปเชียร์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในเกมที่ไทยนั้นจะพบกับญี่ปุ่นในวันที่ หก กันยายนนี้ด้วยครับ
มีแฟนบอลต่างชาติหลายรายนะครับแสดงความเห็นใจแฟนบอลชาวไทยและพร้อมใจกันแสดงความคิดเห็นกันอย่างถล่มทลายเลยทีเดียวนะครับ
เนื่องจากมองว่าฟูมิงผู้ตัดสินชาวจีนทำหน้าที่ที่ผิดพลาด
ประเด็นแรกก็คือนาทีที่ ยี่สิบ ที่ธีรศิลป์แดงดาถูกยัสเซอร์อัลมูไซเลมผู้รักษาประตูของซาอุดิอาระเบียรวบในกรอบเขตโทษแต่ว่าผู้ตัดสินนั้นให้เพียงแค่ลูกฟรีคิกนอกกรอบเท่านั้น
ประเด็นที่ สอง ก็คือการอุทธรณ์ให้กับสหรัฐอยู่เย็นนะครับที่ถูกตัดสินว่าไปทำฟาวฟาฮัดอัลมูวารัตในเขตโทษจนเสียจุดโทษเป็นประตูชัย
สอง หลังจากจบเกมนะครับจนไม่สามารถลงเล่นในเกมที่จะเจอกับญี่ปุ่นนัดต่อไปได้ครับ
ซึ่งทางด้านนายขจรเจียรวนลผู้จัดการทีมชาติไทยยืนยันขอทำหนังสือยื่นต่อสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ
เพื่อทักท้วงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมที่ไทยแพ้ซาวดีอาราเบีย
โดยผู้จัดการทีมชาติไทยเห็นว่าเกมนี้การตัดสินของผู้ตัดสินชาวจีนที่ค้าสายตา
และทำให้ไทยนั้นเสียประโยชน์ครับ
ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าการประท้วงหรือว่าการอุทธรณ์ทำหน้าที่
และการตัดสินของผู้ตัดสินในระหว่างเกมการแข่งขันนั้นไม่สามารถทำได้
แม้ว่าจะมีหลักฐานชัดเจนเพราะว่าการตัดสินถือว่าเป็นที่สิ้นสุดแล้วนะครับ